นับเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะคะที่ประชาชนคนไทยทุกคน
อยากที่จะมีส่วนร่วมแต่แน่นอนว่าหลายคนนับล้านคนทีเดียว
ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปร่วมได้นะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ในต่างจังหวัดก็เลยมีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันค่ะ

แสดงความจงรักภักดีและอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ที่ศูนย์พิทักษ์ประชากู้ภัยสวรรคโลก

มีพิธีจุดเทียนและร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกันกับที่บริเวณท้องสนามหลวง
เพื่อแสดงความจงรักภักดีและความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนบริเวณด้านหน้าด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง

นายนิมิตแสงอำเภอ นายนิมิตแสงอำไพ นายด่านศุลกากรหนองคาย
ได้นำเจ้าหน้าที่ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนภายในร้านไวทีนดิจิทัลแอนด์สตูดิโอ
ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย

นำพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่เก้าชูขึ้นเหนือศีรษะ

ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งประวัติศาสตร์
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ซึ่งขณะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
นางสาวนุจรีก็ร้องด้วยเสียงที่สั่นเคลือ
ร้องไห้ตลอดเวลาจนจบเพลงค่ะ
โดยนางสาวนุจรีบอกว่าจะใช้หลักแนวทาง
ตามที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอนไว้

ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์

นำหัวหน้าส่วนราชการประสบกนิกรชาวขอนแก่น
ทุกเพศทุกวัยจำนวนกว่าหนึ่งหมื่นคน
พร้อมใจกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี

แสดงออกถึงความจงรักภักดีและความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพื่อให้ประสบกรณิกรของพระองค์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ซึ่งประสบกนิกรชาวไทยทุกคนจะจดจำไว้ในหัวใจตลอดไป
ส่วนที่บริเวณหน้าองค์พระกาญจนธรรมพิทักษ์วัดทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ว่าที่ร้อยตรีสุจินศรีวิเชียนในอำเภอทองผาภูมิเป็นประธาน
นำหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหารตำรวจ ตชดที่ หนึ่งสามห้า ประชาชน
ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนชาวบ้านในตำบลพิมานและตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูล
รวมตัวกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกับยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัยบริเวณสัญลักษณ์สถานที่เสด็จพระราชดำเนิน บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ใน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งสถานที่ดังกล่าวพระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนิน
ทรงเยี่ยมเยียนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพัน